ในช่วงนี้มาติดตามความหวานของคู่รักต่างวงการนะคะ
สำหรับเมพิชชนาธิ์แล้วก็เจชนะทิพย์
ล่าสุดสาวเมย์เขาได้มีการโพสต์รูปภาพ
พร้อมกับข้อความซึ้งไปถึงหวานใจนะคะ
ที่สำคัญขอบคุณบรรดาเกลียนคีย์บอร์ดด้วยนะคะ
ที่ทำให้รู้ว่าเธอแล้วก็แฟนของเธอเนี่ย

ตั้งแต่เปิดตัวคบหาเจชนะทิพย์
นักเตะทีมชาติไทยหวานใจรุ่นน้องที่อายุห่างกันหนึ่งรอบ
นักแสดงสาวเมพิชชนาธิ์ก็เจอกระแสดราม่าในโลกโซเชียล

แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็เดินหน้าใช้ชีวิตปกติ
ตามภาษาคู่รักแบบไม่สนคนวิจารณ์
จนล่าสุดนักแสดงสาวโพสต์ภาพคู่เมซี่เจ
พร้อมข้อความสุดซึ้งถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่
และตั้งคำถามว่าอะไรคือเกณฑ์วัดความเหมาะสม
ของคนที่จะรักกันในความคิดของแต่ละคน
ซึ่งคู่ของเธอไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยสักนิด
แต่มีสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือหัวใจ
พร้อมกับขอบคุณทุกคำถากถางจากโซเชียลมีเดีย
ที่ทำให้รู้ว่าเธอและหนุ่มเจรักกันแค่ไหน
พร้อมติดแฮชแท็ก Together Forever

ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของเมพิชชนาธิ

ที่ยังถูกโจมตีเรื่องความเหมาะสม

รวมทั้งกล่าวหาว่าเมย์ต้องการเกาะกระแสนักฟุตบอลดัง
ทั้งที่นักแสดงสาวพยายามพิสูจน์ให้เห็น

ก้าวสู่ความฝันของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มที่

เปิดใจและใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีกว่า

สมัยนี้อายุมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรแล้วไหม
สาวเมย์เขาดูแลตัวเองผิวพันธ์โอ้โหดีขนาดนี้
แล้วอีกอย่างถ้าจะบอกว่าเกาะกระแสดัง

แล้วก็ไปเฝ้าชิดติดขอบสนามทุกแมทแมทล่าสุดนี้ก็ไป

แล้วก็จะได้ชวนแฟนบอลไทยด้วยนะคะ

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป